คุณผู้ชมฮะมาดูความทุกข์ทรมานของผู้เป็นภรรยานะ
ถูกสามีทำร้ายร่างกายมาสองปีแล้วคุณนะ
คือสามีบอกแบบนี้ห้ามไปมีใจให้กับชายอื่นนะ
ถ้ามีใจให้กับชายอื่นเดี๋ยวจะโดนลงโทษลงทัน
แต่ไม่ต้องมาสัญญงสัญญาโอนเงินมาโอนเงินมาเป็นหลักประกัน

แปลกสิดู รอยแผลที่เธอโดนสิ เออ
ใช่ฮะแล้วผู้ชายก็ขู่เสมอนะเดี๋ยวเอาคัตเตอร์กรีดหน้าเลย
แล้วก็ที่เหลือก็โอ้โหไม่รู้ทำร้ายด้วยกัน

เนื้อตัวถึงช้ำชอกแบบนี้แทบจะทุกส่วนของร่างกายเลยนะฮะ ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เอาเรื่องนี้มาขอความช่วยเหลือจากเพจดังนะครับ
บอกว่าถูกสามีทำร้ายร่างกาย สอง ปีคุณ ตั้งแต่ปี หกหนึ่ง
หนักที่สุดก็สองปีหลังนี้นะครับ
นี่นางสาวแอนนามสมมุติอายุ สามสิบห้า ปีนะ
ถ่ายภาพทั้งหมดไว้เป็นหลักฐานหมด
เข้าร้องเรียนกับเพจสายหมายต้องรอดขอความช่วยเหลือนะฮะ
บอกว่าถูกสามีวัยสี่สิบเก้าทำร้ายร่างกาย
ภายในบ้านพักที่สมุทรสาครเมื่อ สิบเก้า มีนาคม
อันนี้ถูกทำร้ายร่างกายล่าสุดนะครับ
โดยได้แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว
ที่สพสมุทรสาคร

นี่ขนาดเป็นผัวเป็นเมียกันแล้วก็มีลูกด้วยกันแล้วนะ

มีลูกด้วยกันหนึ่งคนอายุก็แปดขวบแล้วลูกกำลังโตแล้วนะฮะ

แถมยังมีบ้านเล็กบ้านน้อยอีกหลายบ้านนะนะ
ทำให้เธอต้องขอแยกทางแต่ฝ่ายชายไม่ยอมเลิก

และเริ่มเปิดใจศึกษาดูใจกับคนอื่นบ้างแล้วครับ
แต่ต่อมาพอฝ่ายชายรู้
ก็ตามมาทำร้ายร่างกายระรานเธอไปจนถึงที่ทำงาน

ฝ่ายชายบังคับให้เธอโอนเงินให้
เพื่อเป็นหลักประกันว่าจะไม่ไปมีใจให้กับชายอื่นคุณผู้ชมแทนที่จะเป็นเรื่องสัญญิงสัญญานะสัญญาทางใจเนี่ยไม่เอาโอนเงินมา
เตอร์ที่พกมาด้วยกรีดหน้าให้เสียโฉมเลยด้วยความกลัวฮะฝ่ายหญิงก็เลยโอนเงินให้ถึงสองครั้ง
จำนวน สามหมื่น บาทและ หนึ่งหมื่น บาท รวมเป็น สี่หมื่น บาท
ระหว่างนั้นน้องสาวของเธอก็ติดต่อเธอไม่ได้
ก็เลยแจ้งตำรวจให้เข้าระงับเหตุนะครับ
โดยนางสาวแอนบอกแบบนี้
จากรถที่สามีเอาไปแล้ว
ยังเอาตัวลูกสาวไปอยู่ด้วย

ทำได้แค่โทรหาลูกสาวนะครับ
ตอนนี้เธออยากให้ฝ่ายชายมาเจรจากันดี
และอยากให้เคสของเธอเป็นเคสอุทาหรณ์
สติผู้หญิงหลายคนที่อาจจะตกอยู่

ให้ระวังผู้ชายประเภทนี้นะครับ
เขาแค่ขู่แล้วเขาก็บอกว่าเขามีปืน

ไม่นานค่ะแต่หนูกำลังคิดว่าปล่อยให้ยึด

แล้วหนูก็จะหาคนหาคนค้ำมาให้หนูอีกไม่ได้
ต่อให้หนูมีเงินเท่าไหร่เพื่อที่ว่าจะไปเอารถ

ตรวจสอบบ้านหลังที่เกิดเหตุที่ฝ่ายหญิง

อยู่ในเขตตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร

ล็อกแล้วก็คล้องกุญแจจากด้านในนะครับ
โดยมีรถยนต์ของนางสาวแอนจอดอยู่ในบ้านแหละ
ถูกปล่อยลมยางทั้งสี่ล้อเลยนะเนี่ย
คันนี้ที่คุณแอนเขาบอกว่าถูกสามียึดไปนะฮะ
ใกล้เคียงหลายคนไม่กล้าออกมาให้ข้อมูลครับ
เพราะว่าบอกว่าเป็นเรื่องครอบครัวเขามั้งเป็นเรื่องผัวเมียนะฮะ

ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันบ่อยครั้งในบ้านหลังนี้

ก็เป็นวันที่นางสาวแอนบอกว่าถูกสามีทำร้ายร่างกายหนักสุดเนี่ย

แล้วก็นี่คุณมีรองเท้าของเด็กใช่ไหม

น่าจะเป็นของลูกหรือเปล่าของลูกสาวเธอหรือเปล่าอะไรเนี่ยนะฮะ